ตำรวจภูทรหนองขามร่วมกับฝ่ายปกครองค่ะจับกลุ่มกลุ่มเด็กแว้น
และสามารถยึดรถจักรยานยนต์ได้กว่า สามสิบ คัน
หลังจากนำรถจักรยานยนต์ไปซิ่งบนทางหลวงขาเข้าพัทยา
และได้แจ้งพฤติกรรมนี้นะคะให้ผู้ปกครองรับทราบว่า
หากทำผิดซ้ำอีกจะดำเนินคดีทันทีค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอศรีราชาร่วมกับตำรวจภูธรหนองขาม
นำกำลังกว่า ยี่สิบ นายเข้าจับกลุ่มกลุ่มเด็กแว้น
ขณะที่ซิ่งรถจักรยานยนต์ประลองความเร็วบน
เส้นทางคู่ขนานขาเข้าเมืองพัทยา
ในตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
สามารถจับกลุ่มเด็กแว้นได้อายุ สิบห้า ปีถึง สิบแปด ปีจำนวน สามสิบห้า คน
ยึดรถจักรยานยนต์ สามสิบ คัน จากนั้นควบคุมตัววัยรุ่นทั้งหมด
ไปสอบสวนและทำประวัติพร้อมประสานให้ผู้ปกครองมารับทราบพฤติกรรม
ก่อนรับตัวกลับบ้าน ส่วนรถจักรยานยนต์ทั้งหมดค่ะยึดไว้ตรวจสอบ
หากกระทำผิดซ้ำอีกจะดำเนินคดีตามกฎหมายและยึดรถจักรยานยนต์ทุกคันทันทีนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะศูนย์ดำรงธรรมในอำเภอศรีราชารับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนว่า
เดือดร้อนจากการแข่งขันรถจักรยานยนต์บนถนนหลวงของกลุ่มเด็กแว้น
เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุศูนย์เสียชีวิตและทรัพย์สิน
จึงติดตามพฤติกรรมและวางแผนร่วมกับตำรวจเข้าจับกลุ่มดังกล่าวค่ะ